ส่วนเรื่องนี้ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
องค์พระศิวะปรากฏแล้วนี่บันดาลเลขบันดาลร่าง
เกิดอะไรขึ้นคือต้องบอกก่อนภารกิจนี้เนี่ยเขาไปงมหา
คนที่ศูนย์หายจากการจมน้ำ ทีนี้ตอนงมไปอะไปเจอองค์พระศิวะ ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาอุ้ยกลายเป็นว่าคือเจอร่าง

เพราะว่าญาติของคนที่จมน้ำรวมถึงชาวบ้านมาเฝ้าดูปฏิบัติการ
ของเจ้าหน้าที่ในการงมร่างขึ้นมานะพอเจอพระศิวะขึ้นมาก่อนนะ
พระศิวะที่เคียงคู่กับพระอุมาแล้วก็เจอพระพิคเนธด้วยคุณ
อย่างที่เห็นชาวบ้านก็ไปกราบไหว้รวมถึงญาติของผู้สูญหาย
กราบไหว้เลยบอกว่าพระศิวะขอเถอะบันดาลให้เจอร่างของผู้สูญหายด้วย
สักพักเจอร่างจริงใช่แล้วนี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็เอามือลูบอยู่เป็นองค์หล่อพระศิวะพระแม่อุมา
แล้วก็พระพิคเนธทำมาจากเนื้อทองเหลืองนะ
แล้วนอกจากนี้ก็เจอสายประคำคล้องอยู่ที่องค์รูปขององค์หล่อด้วย
ชาวบ้านเขามามุงดูกันแบบนี้ค่ะเพราะว่าจริงเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขากำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ใช่ไหมมีคนสูญหายจากการจมน้ำ
ครับก็กู้ภัยชุดเดียวกันที่กำลังค้นหาร่างผู้สูญหาย ใช่ใช่
ไปเจอของแข็งใต้น้ำหยิบขึ้นมาเอ้าเป็นรูปปั้นองค์พระศิวะ
พระอุมาพระพิคเนธชาวบ้านก็เลยแห่มาดูกันตรงนี้ก่อน
แล้วตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเขื่อนหาดทรายโพธารามนะอยู่ที่ราชบุรี
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยสว่างราชบุรี
กับมูลนิธิประชานุกูลแล้วก็มูลนิธิสรรพราเชนที่สมุทรสงครามเนี่ยนะ
เขามาค้นหาร่างผู้สูญหายเนี่ยผู้สูญหายคนนั้นอายุสี่สิบสองปีค่ะ
ชื่อว่านายนำโชคกิตติธนคุณานันท์ใน เอ็กซ์ เนี่ยนะคะ
เขากระโดดลงไปในแม่น้ำตรงนี้แม่น้ำแม่กรอง
ตรงโป๊ะแม่น้ำริมเขื่อนหาดทรายเนี่ยเขาตั้งใจแหละว่าจะจบชีวิตของตัวเอง
เนื่องจากตัวเขาเป็นโรคซึมเศร้ามาหลายปีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ไประดมหาเลยนะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนะยันค่ำเลยนะ
เจ้าหน้าที่งมหาหลายชั่วโมงไม่เจอสักที
ใช่ค่ะ จนกระทั่งช่วงหัวค่ำเอ้าปรากฏว่าเจอพระศิวะพระอุมาก่อน
แล้วถึงจะเจอร่างนะครับมันก็เลยกลายเป็นพาดหัวแหละ
พระศิวะบันดาลเลขก่อนนะเพราะคนไปขอตัวเลข
และถึงจะบันดาลร่างให้เจอศพของผู้เสียชีวิตนะ
นี่คุณสืบสกุลที่คุณบอกว่าบันดาลเลขชาวบ้านที่เขาไปดู
แล้วพอเจอองค์พระศิวะแล้วเขาไปดูใกล้นะ
ตอนที่ไปดูใกล้เนี่ยเขาก็เจอแบบเห็นเป็นตัวเลขมีภาพใกล้ไหมคะ?
เดี๋ยวขอดูตอนที่ชาวบ้านเขาแบบไปส่องนี่
แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลขแบบอะไรนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ
บางคนเห็นตรงสร้อยประคำเลยนะคุณ
ใช่แล้วนอกจากนั้นเนี่ยญาติของผู้สูญหายก็คือนายนำโชคก็มากราบไหว้นะ
บอกว่าขอเถอะขอให้กู้ภัยเจอร่างโดยเร็วเถอะ
ผ่านไปประมาณสักสองชั่วโมงคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เจอร่างของนายนำโชคค่ะ
ถามว่าอยู่ห่างจากจุดที่เขากระโดดลงไปเยอะไหมไม่ได้เยอะมากนะคะห่างไปประมาณสักสี่ร้อยเมตร
จุดตรงนั้นมันเหมือนกับแบบเป็นแอ่งคุณผู้ชมนึกถึงสภาพก้นกระทะออกไหม
ตรงนั้นมันลึกมากเลยค่ะลึกประมาณสิบห้าเมตรกว่าคุณ
แล้วก็เป็นจุดที่ไม่ได้ห่างกับการเจอองค์พระศิวะด้วยนะ
ใช่นี่แหละชาวบ้านเขาเลยไปโยงกันเขาก็เชื่อ
เป็นเพราะว่าได้ขอกับองค์พระศิวะไว้แล้วใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง
ก็มาเจอร่างของผู้สูญหายตำรวจก็ตำรวจก็ส่งร่างให้แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นนะคะ
หลังจากนั้นก็ให้ญาติเนี่ยนำร่างไปประกอบพิธีตามศาสนานี่แหละ
บันดาลให้เจอร่างของผู้สูญหายด้วยนะคะ
กู้ภัยบอกแบบนี้คุณตอนที่เจอองค์พระศิวะ
เพราะไปแตะเจออะไรแข็งใช่ไหม
ทั้งองค์พระศิวะและนี่องค์พระพิคเนธด้วย
กู้ภัยยังบอกอีกนะใต้น้ำตรงนี้คุณ
เขื่อนหาดทรายโพธารามน่าจะมีรูปปั้นทองเหลืองอยู่อีก
อีกหลายองค์แต่ไม่รู้ว่าเป็นรูปปั้นอะไรบ้าง
คือถ้าเกิดว่าหลังจากนี้จะไปงมมาดู
แล้วก็ต้องมาดูเรื่องอายุว่ามันเก่าแก่ขนาดไหน
พอเป็นของมีค่าแล้วต่อไปจะบูรณะ
หรือจะเก็บรักษาไว้ที่ไหนยังไงต่อไปด้วย
แล้วใครเอามาไว้ตรงนี้นะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้นะ
คุณผู้ชมฮะก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ ค่ะ